ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดตราดหน่อยนะฮะ
ชาวบ้านก็ไปแจ้งตำรวจบอกช่วยมาดูหน่อย
แม่ชีเนี่ยมาเดินเรียราย เรียรายเงินจากชาวบ้านเนี่ย
เออมันยังไงใช่แม่ชีจริงหรือเปล่า
คือกฎหมายเรื่องของการเรียรัยหรือว่ามาเปิดหมวกมาขอทานพวกนี้ต้อง
ขออนุญาตนะครับทุกผู้ชมครับนี่เห็นไหมฮะ
ผู้หญิงสามคนนะฮะสวมชุดขาวแบบนี้นะครับเหมือนบวชชีพรามนะ
เรียรายเงินจากชาวบ้านซอยตลาดไร่รั้งนะครับ
ที่ตะบนบางพระอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะฮะ
นี่ตำรวจก็มาตรวจสอบนะครับ หลังจากได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะครับ
ไปเจอไม้เสียบแบงค์ด้วยนะเหมือนกับเวลาที่เขาจะมีกองบริจาคทำบุญวัดอะ
จะมีไม้เสียบแบงค์ต่าง นี่เห็นไหมฮะเหมือนกระถิ่นผ้าป่าตรงนี้เลย
ทำบุญบริจาคต่างต่างนะครับ ชาวบ้านแจ้งเรื่องไปยังตำรวจที่สพเมืองตราดนะครับ
บอกเห็นแก๊งผู้หญิงนุ่งขาวห่มขาวคล้ายบวชชีพรามอายุสี่สิบกว่า
เดินเรียรายเงินชาวบ้านเดินไปเรื่อยแต่ดูท่าทางไม่ค่อยน่าไว้วางใจ
ตำรวจมาถึงรอบแรกเนี่ยว่ากล่าวตักเตือนก่อนนะฮะ
บอกเออทำแบบนี้ไม่ได้นะมันผิดกฎหมายนะมาเดินเรียรัยแบบนี้
สร้างความเดือดร้อนรำคาญด้วยนะ พอตำรวจกลับไปเอ้า ไม่หยุดฮะ
เอาต่ออีกก็เลยต้องนำตัวมาสอบปากคำที่โรงพัก
สุดท้ายนะครับยอมรับนะบอกมาจากชายภูมิกันนะ
นี่อยู่ที่จังหวัดตราดนะฮะมาจากชายภูมิกัน
ไม้เสียบแบงค์เนี่ยทำขึ้นเองทำให้เหมือนกับ ไม้ที่จะเอาไว้ปักถังบริจาคต่าง

ไม่ได้มาจากสำนักสงฆ์หรือจากวัดไหนอะไรทั้งสิ้น
เดินเรียรัยก็ไม่ได้ขออนุญาตอะไรใครก็คือเดินไปเรื่อย
ได้เงินมาก็เอาไปใช้จ่ายกันเองไม่ได้เข้าวัด
มาจากวัดหรือว่าสำนักสงฆ์ มาจากชัยภูมิจ้ะหนูว่าเป็นวัดหรอก ทำไมถึงนุ่งขาวห่มขาวไง ลุงจะซื้อดอกลูก แล้วเรามีอะไรผมเห็นถือไม้อะไรที่ว่าเข้า

แม่คือมือเท้าก็ยังดีทุกคนเลยอะ ทำงานทำมาหากินดีกว่า อืม ใช่